ดูเหตุการณ์เหตุนี้หน่อยเกิดขึ้นในโรงเรียนนะฮะ
มีเด็กนักเรียนเนี่ยหนีเรียน

น้องก็นั่งก้มหน้าก้มตา
แต่แม่ครูไปเตะเด็กแบบนี้ได้หรือ

นี่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return part สามก็โพสต์เอาไว้นะครับ
วันนี้เราก็ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุหน่อย
นี่ฮะโรงเรียนพนาศึกษาที่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจริง
นะครับผออาชิระ ท่านบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยทราบเหตุแล้วไม่ได้
นิ่งนอนใจนะครับสั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นแล้วแล้วก็กำลังสอบสวนครูที่ไปทำโทษเด็กแบบนั้น
นี่ตามในคลิปแบบนี้ ที่มีผู้ร้องเรียนว่าความจริงมีครู
คนอื่นด้วยนะที่มีพฤติกรรมชอบทำกับเด็กแบบนี้เนี่ย
ท่านผอบอกว่ายังไม่ได้รับแจ้งนะสำหรับคนอื่นแต่สำหรับ
เคสนี้เนี่ยกำลังดำเนินการแล้วถ้ามีเคสอื่นมาอีกแล้วแจ้ง
มาเนี่ยก็จะสอบสวนให้ ส่วนคุณครูในคลิปนะครับท่านผู้ชม
ครับคุณครูผู้หญิงคนนี้เนี่ยวันนี้เดินทางไปที่บ้านของเด็ก
นักเรียนทั้งสามคน ไปขอโทษผู้ปกครองของน้อง ยอมรับว่าทำ
ผิดจริงนี่ ก็มาขอโทษกราบขอโทษผู้ปกครองของเด็ก บอกว่า
ทำไปเพราะต้องการให้เด็กมีระเบียบวินัยเนื่องจากเด็กทั้ง
คนเนี่ยเพิ่งจะขึ้นมหนึ่ง ขึ้นมหนึ่งก็ทำตัวเหลวไหลแล้วโดด
เรียนหนีโรงเรียน ก็เลยต้องการสั่งสอนให้รู้จักระเบียบวินัยเพราะ
ต้องการให้เด็กเนี่ยเป็นเด็กดี แต่อาจจะทำเกินเลยไปหน่อยก็เลย

สาเหตุที่ว่าทำไมขึ้นมหนึ่งเพิ่งขึ้นมหนึ่งออกฤทธิ์เร็วจังแล้วเราก็
โมเราก็ด้วยความโมโมโหนิดนึงแหละครับโมโหก็เลยแบบถามเป็น
เชิงดุเสียงดัง ค่ะ ถามเป็นเชิงดุเสียงดัง คนหนึ่งก็ไม่กล้าตอบ
อีกคนนึงก็ตอบว่าขี้เกียจครับก็อาจจะแบบเป็นคำพูดที่
รู้สึกว่ามันมันมันยั่วโทษะนิดนึงก็เลยมีมีการกระทำอย่าง
ที่เห็นสำนึกผิดค่ะจะไม่ทำอีกก็ขอโอกาสจากสังคมให้หนูได้
ปรับปรุงแก้ไขตัวเองด้วยค่ะเพราะว่าต่อจากนี้ไปมันจะไม่
ก็เลยบอกว่า ครูก็เลยบอกว่าอย่าเฮ็ดอีก ว่า อืม
ก็เข้าใจว่าครูหวังดีอะไรประมาณอย่างนั้น ค่ะแต่
การทำโทษมันก็มีหลายวิธีนะคะมันก็ควรเลือกวิธีที่เหมาะสมพอเหมาะพอควรด้วยอะค่ะ ทางผู้ปกครองเขาก็ให้อภัยนะฮะแต่ว่าทางวินัยเขาบอกว่า
ก็ทางโรงเรียนก็สอบกันไปอะไรประมาณอย่างนั้น